วันนี้มีเรื่องที่น่ายินดีของคนในวงการบันเทิงบ้านเรา
เป็นคุณพ่อมือใหม่กันแล้วคุณแม่มือใหม่กันด้วย
สำหรับคุณเขตฐานทัพและคุณแน็ตทักษิพร

นั่นก็คือคุณบี้ทัศภาค

ที่มาแถลงข่าวว่าป่องแล้วจ้า
คู่แรกต้องยกให้กับว่าที่พ่อแม่สายฟ้าแลบค่ะ

สัปดาห์ที่ผ่านมานี่เองเมาส์กันให้แซ่ดเลยนะครับ
นางร้ายไซมินิกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์

หลายคนก็บอกเพิ่งคบกันไม่เท่าไหร่เอง
สัปดาห์ก็นับกันไปว่ากี่เดือนนะคะ
โดยเมื่อวานนี้ค่ะทั้งคู่ได้ออกมาแถลงข่าว
อย่างเป็นทางการนะคะแล้วก็มีการขอโทษขอโพยด้วย

เพราะว่าไม่ได้ทำตามประเพณีที่ถูกต้องค่ะ
แต่ทั้งนี้ทั้งบี้ทั้งกุ๊บกิ๊บเองยืนยันว่า
สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่ความผิดพลาด
เนื่องจากว่าทั้งคู่เตรียมตัวสร้างครอบครัวด้วยกันอยู่แล้วค่ะ
ซึ่งต่อจากนี้ก็จะจัดพิธีแต่งงานแบบศาสนาคริสต
โบสถอสัมชันบางรักในวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมปีหน้า
แล้วก็จะตามด้วยพิธีไทยพร้อมฉลองมงคลสมรส
วันที่ หก มีนาคมนี้ค่ะ

เรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่น่ายกย่อง
หรือว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกต้อง

ทั้งหมดที่เราทำเนี่ยเรารู้ว่า
ว่าเราทำผิดประเพณีไทยที่ดีงาม
บางประการเราเราไม่ได้ทำครบถูกต้องทั้งหมดนะคะ
เราทำผิดขั้นตอนแต่เราไม่ได้ทำพลาดนะคะ

การที่เราท้องมีลูกเราจะแต่งงานเป็นเรื่องที่น่าอาย
เราคบกัน เป็นแฟนกันมั่นกันแล้วเราก็นั่นน่ะ อืมแล้วเราก็มากิ๊บไม่ได้พูดอะไรกิ๊บก็แค่บอกว่ามันเป็นเรื่องที่ดีตบมือให้กันแล้วเราก็ปรบมือแสดงความยินดีให้กันแล้วเราก็เนี่ยเราก็มาจนถึงวันนี้

คบกันสิบสองวิคแต่เรากว่าเราจะยอมเป็นแฟนกันเนี่ย
เราก็ทำความรู้จักกันมาถึงเจ็ดถึงแปดเดือน
ช่วยกันคิดสิคิดไม่ออกเลยอะ
ไม่รู้แต่คิดว่าน่าจะที่เกาหลีแหละ
คิดไว้ตอนแรกโซโซน้องโซ

โซแต่ตรงไหนเออหรือว่าเราจะคิดชื่อด้วยว่าตรงไหน
ตรงแบบดงเดมุนหรือว่าอะไรหรือว่าเมียงดงอะไรอย่างนี้
เขินเขิน

แต่ว่ามีอีกคู่หนึ่งที่เราต้องมาร่วมแสดงความยินดีกันนะคะ
นั่นก็คือนักแสดงหน้าเด็กคุณเขตฐานทัพ
แล้วก็คุณแน็ตทักษยาคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงค่ะ
หลังจากที่ได้ใช้ความพยายามทุกวิถีทางนานหลายปี

แล้วก็ออกมาแถลงข่าวทั้งน้ำตากับการต้อนรับทายาทคนแรก
ซึ่งก็ได้รับการผ่าคลอดไป เมื่อวัน ที่สิบเอ็ด ธันวาคมที่ ผ่านมา อ๋อ ไม่ลูกไม่
น้ำหนักตัวน้องนะคะอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อยสี่สิบ กรัม

แต่พบว่ามีภาวะกลูโคสในเลือดต่ำ
โดยคุณพ่อก็เชื่อว่าอยู่ในการดูแลของแพทย์
ไม่น่ามีอะไรที่น่าเป็นห่วง

ก็ยังตั้งชื่อให้ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนแล้วด้วย

เป็นการทักทายนะครับเหมือนคำว่าสวัสดีจ้า
ส่วนชื่อจริงเนี่ยชื่อทามันแปลว่าดินแดนแห่งเทพนั่นเองค่ะ

สุดท้ายก็ไปหาได้ในเช้าหรือขึ้นก็โอเค
คือภาพภาพแรกที่เห็นแม่ได้อุ้มลูกมัน

แต่ว่าด้วยความที่ คุณหมอให้ผลว่า
น้ำตาลน้ำตาลต่ำในช่วงแรกคลอด
เพราะว่าเขา ในท้องรับประทานอาหารเยอะ

เพราะฉะนั้นพอถูกตัดสายสดือกระทันหัน

ในความรู้สึกของคนเป็นพ่อมากกว่าที่รู้สึกว่า

แต่ว่าคุณหมอก็พยายามปลอบใจตลอดว่า
เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้

ก็แบบกินแบบแหลกลานแบบโอเค